เนี่ยมันน่าจะเสียบแม่งตัวนี้ แต่แม่งตายรถว่ะ
เจ้าของบ้านเขากลับมาใช่ไหมเนี่ย มาจ้ากันเจ้าของ